ตั้งค่าหัวล่าในพันธุ์เขาไม่ได้เป็นทหารเขาชื่อพันธุ์
ลักพาตัวเด็กชายมัวครับยังไม่เจอเลย
ในพันธุ์ถ้าดูข่าวเช้าไทยรัฐทีวีตอนนี้อยู่เนี่ยนะ
มอบตัวเถอะครับคืออดีตกำนันเขายังบอกเลย
บอกว่านายพันธุ์มามอบตัวตอนนี้เขาตั้งค่าหัวแล้ว
แล้วที่น่าเป็นห่วงคือข้างหลังพี่เบิร์ตนี่แหละ
น้องมัวหายไปตั้งแต่สิบหกกันยายน
และนี่คือวงจรปิดในช่วงเสี้ยววินาทีคุณผู้ชมฮะ
ที่ในพันธุ์หรือชื่อจริงคือปิยพงศ์หนองเข้
อายุสามสิบห้าปีนี่ปั่นขี่ซาเล้งมา ขี่ซาเล้งมา ครับครับ
แล้วเขามาซุ่มดูน้องมัวก่อนนะ

ได้ตัวน้องมัวไปแล้วอย่างที่บอกคือเหมือนออกอุบาย หลอกค่ะอืม
มาเนี่ยคุณผู้ชมฮะในพันธุ์เนี่ยไปพาตัวมาจากวัดบาง
มศรีที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ แต่มีการอ้อมไปนะอ้อมไปหลังวัด
อีกรอบแต่ตอนนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วก็ขี่มาเนี่ย พามาหลายที่เลย
ไปทั้งร้านมือถือด้วยไปทั้งร้านรับซื้อของเก่าด้วย
นอกจากนี้ทีมข่าวได้ข้อมูลมาเพิ่มคุณผู้ชมว่า ในพันเนี่ย ว่า
พาน้องมัวไปหลบซ่อนที่บ้านของเพื่อนในอำเภอพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี
พอทีมข่าวได้ข้อมูลมาดังนี้ครับก็เลยตามไปตามไปได้หลักฐานเพิ่ม
เป็นวงจรปิดช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ
นี่คุณผู้ชมฮะตอนเช้ามืดมาแล้วอันนี้ก็ยังเห็นน้องมัวอยู่กับในพันนะ ค่ะ
เวลาในกล้องเนี่ยมันคือตีห้าสี่สิบเก้านาทีแต่เวลาจริงคือตีห้าสี่สิบนาทีครับ
ในกล้องมันเร็วกว่าเวลาจริงอยู่เก้านาที ก็มีเห็นซาเล้งของนายพันธุ์
แล้วก็มีหลังคาผ้าใบของนายบุญมาเป็นใครล่ะนายบุญมาเป็นเพื่อนของนายพันธุ์นี่แหละ
แล้วซาเล้งก็ขี่ไปบนถนนสวนผักครับมีนายพันธุ์กับน้องมัวนั่งอยู่
มุ่งหน้าไปตลาดนิคมเหมือนว่าจะไปส่งในพันกับน้องมัวขึ้นรถตู้หลบหนีคุณผู้ชมฮะ
แสดงว่านายบุญมาก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ทีมข่าวก็เลยไปหานายบุญมาที่บ้านครับ ค่ะ
แต่ไม่เจอนายบุญมาเจอแค่ลูกชายของนายบุญมาชื่อว่านายสุเมธ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อจะกลับมากี่โมง แต่ว่าตัวลูกชายก็เล่าให้ฟังว่า
และตอนนั้นเคยพาเด็กผู้ชายมานอนค้างที่บ้านแห่งนี้ด้วยนะ
ซึ่งในพันธุ์บอกว่าเป็นลูกเขา
ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณเที่ยงคืน
พันธุ์ก็มาที่บ้านอีกพร้อมกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
แต่เขาเองเนี่ยไม่ได้พูดคุยอะไรด้วย
จนรุ่งเช้า พ่อก็คือนายบุญมาเนี่ยขี่ซาเล้งพ่วงข้างไปส่งนายพันธุ์กับเด็ก
ขึ้นรถตู้ที่ตลาดนิคมในพันธุ์บอกว่าจะกลับไปสิงห์บุรีครับ
ต่อมาทีมข่าวก็ไปที่สถานีรถไฟสระบุรี
ซึ่งคาดว่าในพันธุ์กับน้องมัวจะไปนอนพักที่นั่นน่ะ
ในช่วงสี่วันก่อนแต่พอไปดูกล้องวงจรปิดทั้งหกตัวในสถานีแล้ว
ไม่มีภาพของทั้งคู่ครับ มีเพียงบริเวณชานชาลาสี่
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยส่องไปไม่ถึงแล้วก็เป็นจุดอับสายตา
ขณะเดียวกันตำรวจก็แกะรอยออกติดตามตัวในพันธุ์ทุกจุดเลยนะที่คิดว่าในพันธุ์น่าจะไปหลบซ่อนตัว
ไปจากความปกครองของบิดามันดา
แต่ตำรวจเนี่ยยังไม่เปิดเผยข้อมูลครับ

เนี่ยคุณผู้ชมภาพตอนที่ในพันธุ์พาน้องมัวไปร้านมือถือ

ขณะที่นายศพโชคแช่มใหญ่
นี่เป็นอดีตกำนันตำบลชีน้ำร้ายฝากบอกในพันธุ์ด้วยถ้าในพันธุ์ดูข่าวอยู่
พัน มอบตัวเถอะ ตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับเพิ่มจากเดิม
หนึ่งหมื่นมาเป็นหมื่นห้าแล้ว เพื่อให้นำตัวน้องมัวเนี่ย ค่ะ
คืนสู่อ้อมอกของครอบครัวต่อไปครับ อืม คุณผู้ชมแคปเบอร์ไว้นะนี่นะคะอืม
ได้โทรแจ้งนะทั้งครูประจำชั้นทั้งกำนันทั้งมูลนิธิกระจกเงาเลยนะคะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ น้องมัวเนี่ยจะลักษณะเหมือนว่าผิวขาวเหลืองหน่อย ใช่